เมื่อสักครู่เห็นคุณชนะพูดถึงเรื่องของกีฬามันก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นได้
บนท้องถนนก็เหมือนกัน ใช่นะคะถ้าหากว่าประมาทไม่มี สติหรือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ทำให้เกิดขึ้นได้โอ้อันนี้ประจำ อืม
กันติดต่อกันหลายคันเลยคุณผู้ชมเกิดเหตุอย่างไรไปดูกันค่ะ

คันค่ะ โอ้เดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอุ้ยนับ
นับรถกู้ภัยข้างหลังด้วยไหมครับ ไม่ต้องค่ะ
กู้ภัยไม่ได้ชน มาช่วย เหลือ ไม่ ไม่ไม่เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุรถมันชนกันค่ะเหตุเกิดจากว่ารถแก๊สนี่นะคะ
เขาขับมาอยู่ดีเนี่ยเขามาเจอแมว แมวเนี่ยมันตัดหน้ามาอย่างกระทันหันค่ะ
พี่เขาก็ตกอกตกใจไงเบรกเลยใช่ไหมคะ
คือมันมีรถแก๊สอยู่ในในวงนั้นที่ถูกชนแล้วทีนี้มันมีรถอยู่คันหนึ่งที่อยู่หน้าสุดอะ
ขับมาดีดี ก็ต้องเบรกอะ อยู่ดีก็เบรกเอี๊ยด
ก็เพราะว่า มีแมวไงคะแมววิ่งตัดหน้าด้วยความที่พี่เขากลัวจะชนแมว
กลัวจะเกิดอันตรายก็เลยเบรกกระทันหันรถที่วิ่งตามมาเนี่ยก็เลยชนก้นกันไป
ครับ เป็นแถวแบบนี้เองแต่ว่าก็ยังเคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ครับ
ส่วนคนที่อยู่ในรถก็ไม่เป็นอะไรส่วนแมวฮันเมื่อกี้หายไปแล้ว
ตัวต้นเรื่อง
หายไปแล้วตำรวจต้องไปตามเลยนะ

ทีนี้ทางตำรวจเขาก็เลยมาถ่ายรูป

นำรถยกกลับไป

เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
ว่าคันไหนผิดแบบไหนอย่างไร
แล้วก็ต้องชดใช้กันแบบไหนตามกฎหมายกันด้วย

เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีรถที่เขา

แก๊สบ้านน่ะเนอะถังแก๊สที่เอาไปทำ

ถังแก๊สมันมีความปลอดภัยอยู่แล้ว
ฉะนั้นเนี่ยที่มาเล่าข่าวให้คุณได้ฟังกันก็พวกเรา
เป็นห่วงคุณผู้ชมนั่นเองเพราะว่าด้วยรัก และ ห่วงใยจากใจ ตลอด ข่าว จ้า ตึกตึกตึก ตึกตึก ตึก ก็ยัง แล้วคุณก็ทำกลับด้านด้วย และ ห่วงใยจากใจ ตลอดข่าวค่ะ เหมือนไหมวันนี้ เอาเป็น ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้า อ๋อเหรอ
ท่าให้เดี๋ยวเปลี่ยนท่าเดี๋ยวเปลี่ยนท่าคุณผู้ชม